สวัสดีครับสวัสดีค่ะภาพในไข่สดใหม่ให้เยอะนะสวัสดีคุณกันสวัสดีครับสวัสดีค่ะมุนตำครับอืมหนาวไหมค่ะวันนี้
ไม่ไปไหนอยู่กรุงเทพ หรือว่าแม่จะไปพม่าไม่ใช่เหรอ พม่าปีใหม่นู้น อ่าคนบอกว่าตื่นเช้ามาต้องถามตลอดเลยว่ายังอยู่ไหมอากาศหนาวเนี่ยยัง
ใช่อยู่ถึงยี่สิบเลยค่ะเพราะว่ามวลอากาศเย็นจากจีนจะลงมาอีกระลอกนึง
ก็คือแปลว่าภาคเหนือตอนบนพวกเหนืออีสานอะไรอย่างนี้ก็จะเย็นหนาวถึงหนาวจัด

สิบเอ็ดสิบสอง เออบึงกาฬเมื่อเช้านี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองเหรอคะ
พวกแบบภูเขายอดดอยยอดภูอะไรอย่างนี้ก็คือประมาณสักเลขตัวเดียว
ส่วนทางภาคใต้อ่าวไทยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยคลื่นลมยังแรงอยู่นะคะ
คืออย่างที่บอกว่าพอภาคอื่นเขาเข้าภาคหนาวเข้าหน้าหนาวอะ
ภาคใต้ก็จะเป็นเหมือนแบบหน้าฝนหน้ามรสุมอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างที่เขาบอกไปว่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมเราก็จะเย็นกันต่อไปเรื่อย
เหนือกับอีสานเนี่ยอุณหภูมิลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียสนะคะ
พื้นราบอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบแปด องศา
ดอยยอดภูจะเป็นหนาวถึงหนาวจัดแล้วก็มีน้ำค้างแข็ง
อุณหภูมิต่ำสุดคือ สองถึงสิบ องศาเซลเซียส
ภาคกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลอุณหภูมิลดลงอีก สามถึงห้า องศา
อุณหภูมิต่ำสุดคือ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
ตอนนี้หลายคนก็เริ่มออกเดินทางกันแล้ว
เที่ยวเหนือบ้างเที่ยวอีสานบ้างบางคนก็ขึ้นยอดภูยอดดอย
เขาบอกว่าที่คึกคักมากตอนนี้คือที่จังหวัดเลยนะคะ
คนก็ไปภูไปดอยไปภูกระดึงกันเนี่ยเยอะมาก
ได้คุยกับทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงคุณอดิศรเหมธานนท
บอกว่าตอนนี้ยอดภูกระดึงเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ เก้าจุดห้า องศาเซลเซียส
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดยาว
วันธรรมดาเนี่ยมากันเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คนต่อวัน
วันหยุดยาวเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย คนต่อวัน
ก็เกือบเต็มพื้นที่ที่อุทยานจะสามารถรองรับได้
เพราะว่าเขาจำกัดเอาไว้ที่ สองพัน คนต่อวัน
เปลี่ยนสีแบบนี้นะคะเป็นสีแดง
บอกว่าจริงแล้วบางคนไปภูกระดึงก็นึกว่าเออขึ้นภูไปดูทะเลหมอกใช่ไหมคะ
ดูวิวดูอากาศแบบหนาวเย็นได้วิวได้อะไรแบบนี้
แต่จริงแล้วเขาบอกว่ามันมีอีกหลายเส้นทางที่เป็นเส้นทางสายน้ำตกที่เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์
มีน้ำตกผลพบน้ำตกวังกวางน้ำตกเพ็ญพบใหม่น้ำตกถ้ำใหญ่
และใครอยากไปดูใบเมเปิลสีแดงเนี่ยนะคะก็ต้องไปที่น้ำตกเพ็ญภพใหม่น้ำตกถ้ำใหญ่แล้วก็น้ำตกถ้ำสอเหนือ
ซึ่งต้นเมเปิ้ลเปลี่ยนสีเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนแค่ปีละครั้ง
ปกติก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีด้วย
บอกคนไปเที่ยวกันเยอะมากเลย
ตอนนี้แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเป็นไงกันบ้างฮะอากาศอยากรู้จังเล่ ยอะใช
อยากให้ส่งมาบอกกันหน่อยว่าวันนี้อากาศดี

ขอแสดงความยินดีกับคุณหนุ่มนะคะกับรางวัลเมื่อคืน

เขาสร้างตึกใหม่หมดเลยเขาทำตึกใหม่หมด

ตรงเกษตรอ๋อตรงแถวเกษตรเนี่ย
เขาก็พรุ่งนี้จะมีการเปิดพักภูมิใจไทย

มันก็มีจดหมายหลุดออกมาแล้วว่ามีสอสอไปกี่คน
รวมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสามสิบกว่าคนเลยนะ อืม
กว่าคนที่แบบว่าเตรียมไปแบบว่า

สี่ป่ะสามสิบเอ็ดอ๋อสามสิบเอ็ดเบื้อง ต้นเนี่ยสามสิบเอ็ดอีกเจ็ดคนไม่ไป นะฮะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานข่าวจากรัฐสภาว่า
หลังจากที่มีกระแสสอสอยื่นใบลาออก
เพราะว่าตอนนี้มันจะต้องเริ่มมีความชัดเจนแล้ว
ว่าใครจะลงอะไรยังไงจะย้ายไปอยู่ไหนไหนเนี่ย

น่าจะได้ถึงประมาณกุมภาพันธ์

เขาออกไปเนี่ยสอสอที่ออกไปเราก็ต้องดูอีกนะฮะ
เพราะว่าไม่ได้เป็นการขับไล่ออกจากพัก เป็นการลาออก

เพราะฉะนั้นตำแหน่งสอสอยังจะอยู่หรือเปล่า
อันนี้ก็น่าดูกันเหมือนกัน ถูกไหม

กลุ่มคุณธรรมนัฐนั่นถูกขับออกจากพัก
ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมหรือแม้กระทั่ง

งูเห่าพักของก้าวไกร
ชุดแรกเนี่ยถูกขับออกจากพัก

แต่เขาบอกบางทีมันอาจจะผ่อนปลนแล้วหรือเปล่า

ที่มันใกล้เลือกตั้งแล้วอะ

เออการเออจริงน่าจะต้องทำได้แหละ

ยื่นหนังสือลาออกจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
เพราะฉะนั้นจะมีผลวันที่สิบห้าธันวาคมนี้
อ้าวเราไปดูพักที่คนย้ายไปเยอะที่สุดก่อนดีกว่า

พลังประชารัฐเนี่ยย้ายกันถึงสิบเอ็ดคนนะฮะ

ย้ายออกสิย้ายออกอยู่
ถึงขั้นตอนนั้นน่ะบิ๊กป้อมบอกไปกันให้หมดเลยผมจะได้ปิดพรรค
เออเนี่ยไม่มั่นใจเลยว่าพูดจริงหรือพูดเล่นหรือประชด
เนี่ยแต่วันนี้รายชื่อออกมาหมดแล้ว
ก็มีส่วนใหญ่ก็เป็นสอสอกรุงเทพนะครับ
คุณกัสเดชชุติมันนางสาวพัชรินนะฮะ
กรุงเทพมหานครมนเทียนสงประสงประชาจากชัยนาท คุณสำริด
แทนทรัพย์จากชายภูมิ และยังมีคุณจักรพันธ์พรนิมิตร กรุงเทพ
ก็เรียกได้ว่า สิบเอ็ด คนเนี่ย ก็ออกจากพลังประชารัฐ

เรียบร้อยพรุ่งนี้ก็ไปดูว่าจะไปซบอกภูมิใจไทยหรือเปล่า
ต้องมีสังกัดภายในกี่วันนะแม่สมมุติถ้าเกิดลาออกอันนี้เกี่ยวไหมคะ สามสิบ
วัน อืมแต่เขาก็มีพักรองรับแล้วถูกไหม เขาไปอยู่แล้วพรุ่งนี้
แล้วก็มีนครปฐมนะฮะนายปฐมพงศ์ศูนย์จันทร์นายกริจแก้วอยู่
นี่เพชรบุรีคุณอนุชาน้อยวงพิศนุโลกนะฮะนายประทวนสุทธิอำนวยเดชเนี่ย
สสรบบุรีกาญจนบุรีนายธรรมวิทย์โพธิพิพิษกาญจนบุรี
กาญจนบุรีไปหมดเลยต้องยอมรับครั้งที่แล้วกาญจนบุรีเนี่ย
พลังประชารัฐเข้ามาหมดเลย ถูกต้องไหมแล้วก็มีอัตภพลโพธิพิพิษ
กาญจนบุรีเฉพาะกาญจนบุรีอย่างเดียวย้ายไปอะสาม คน เพชรบุรีก็ย้าย ค่ะ อืม
พิศนุโลกก็ย้ายกรุงเทพก็หลายคนอยู่ชัยนาฏชัยภูมิไปหมดเลย
อันนี้คือของพลังประชารัฐนะฮะที่เตรียมตัวไปเขาบอกลาออกแล้วอะแต่จะไปคง
เขาคาดการณ์ว่าน่าจะไปซบ ภูมิใจไทย ขนาดเดียวกันกลับมาดูที่เพื่อไทยกันซะหน่อย
เพื่อไทยเนี่ยตอนนี้มีเจ็ดคนนะฮะที่ประกาศว่าไปแน่แล้ว
คือคุณธีระไตรสรณกุลจังหวัดศรีสะเกดอันนี้คือคนเขารู้กันอยู่แล้ว
ถึงขนาดว่าเพื่อไทยเขามี on tour ไปที่อีสานใต้เลยจำไม่ได้หรอไปสุรินทร์ตอนนั้นไปปราศัยที่สุรินทร์กันเลยเนี่ย
นะครับคุณประเดิมชัยบุญช่วยคุณประเดิมชัยนี่คือสสกรุงเทพมหานคร
เจ้าของพื้นที่เนี่ยน่าจะห้วยขวางแถวห้วยขวางเนี่ยไปแล้วนะฮะ
ในขณะเดียวกันก็มีคุณนิยมช่างพินิษคุณนิยมนี่คือสสพิษณุโลกนะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนจับตามองก็คืออุดรธานีคุณจักรพรรดิชัยสารเนี่ย
สสอุดรธานีก็ย้ายไปนะฮะมีคุณวุฒิชัยกิติธเนศวรสสนครนายก
คุณสุชาติพินโยสสนครราชศรีมา นายนพชีวนันท์นพชีวนันท์นี่ก็ค่อนข้างจะเปิดตัวมานานแล้ว
อายุทยาตอนนั้นคุณอนุทินถึงขนาดไปเยี่ยมอายุทยาด้วยตัวเองเลย
คุณนบชีวนันอายุทยาก็ลาออกแล้วนะครับขณะเดียวกันก็มีพักเก้าไกรอีกห้าคน
คือพรุ่งนี้ คนที่ลาออกจากตำแหน่งสิบสาม สิบสี่เขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นที่จับตามองนะ
เพราะว่าพักภูมิใจไทยเขาเปิดเปิดที่ทำการพัก

เพราะที่อยู่อาจจะแคบแล้วรับสอสอเพิ่มมากขึ้นเนอะอาจจะกว้างขึ้นเนาะแม่
แล้วท่านสุชาติตันเจริญอะ เดี๋ยวไปส่งเอง ตก
ไหลไหมไหลไหม อันนี้ต้องต้องลาออกไหมแม่อย่างเงี้ย ไหลไหม ก็ต้องออก
ใช่ไหมล่ะแต่ก็จะไม่รู้อะแต่ก็ ฮะ แล้วไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหน
พ่ออาจจะไม่เล่นแล้วก็ได้ อุ้ยคุณช่างกล้าพูด ไม่เล่นไงเมื่อวาน
จะถามมาเอง ไม่เล่นไงแม่ว่าเพิ่งปิดสภาไป นั่นแหละ
เอาง่ายเดี๋ยวก็ตอนนี้คนจะโยกย้ายกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกวันนี้เราจะเห็นแล้วของพักเพื่อไทย
ถามว่ามีหลุดไปไหมก็มีไปกันเยอะเหมือนกันเจ็ดคน แต่ก็มีเข้ามานะ
ใช่ไหม เพื่อไทยณตอนนี้ก็มีเข้ามาไหมคือถ้าสมมติวันนี้คุณลาออก
คุณจะต้องพ้นสภาพการเป็นสอสอหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือคำถามไง
ถูกต้องป่ะเออมันทนไหมแม่ไม่งั้นโหวตในสภาล่ะ
แต่คิดว่าไม่น่าพ้นเพราะไม่งั้นคงไม่ลาออกกันลืมขนาดนี้
แต่มันก็ต้องสังกัดพักภายในกี่วันกี่วัน

คือมาลาเฉย

เพราะว่าตั้งแต่มีการประชุมสภาที่ผ่านมา

หรือบางทีเขาใช้คำว่าฝากเลี้ยงด้วยซ้ำไป
เออเนี่ยคำว่าฝากเลี้ยงเนี่ยเนอะ
เขาใช้คำว่าฝากเลี้ยงด้วยซ้ำไปถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยจับตามองพรุ่งนี้

แล้วที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้สภาล่มทุกวัน
เปิดปุ๊บปิดปั๊บ
ไม่ ว่าง ตลอด เลยช่วงนี้มันมันช่วงเขาติดงานอะไรกันเหรอคะ เปิดปุ๊บ ปิดปั๊บ

คือก่อนหน้านี้ที่ล่มเพราะว่าบางทีติดกระถิ่นใช่ไหม
ที่ต้องไปแบบว่าไปพบปะประชาชนในพื้นที่

แต่ว่าช่วงนี้ปลายปีคือมันมีงานอะไรอีกไหมคะ

ก็ใกล้ปีใหม่หรือเปล่า

เขาก็ว่ากันว่าลาพักร้อนหรือเปล่า

แต่สภาก็ใกล้จะปิดวาระการประชุมแล้วล่ะถูกต้องไหมล่ะ

เพราะฉะนั้นก็คนก็หลายคนก็ติดตามว่า

แล้วก็พลังประชารัฐเราสังเกตทีท่าของบิ๊กป้อม

นักข่าวไปถามรู้สึกยังไงท่านรอง
สอสอย้ายออกเยอะเลยนะตามข่าว

เขาบอกว่าเออข้าวคั่วจะเอาไปก็เอาไปให้หมดเลย

แต่เขาบอกเหมือนกันว่าออกเยอะก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกัน

เพราะท่านบอกว่าหลังจากกลับมาจากประชุมที่
ยุโรปก็อาจจะพูดมีเรื่องที่จะพูด
อย่างคุณวิรัติเนี่ยคุณวิรัติตอนนี้ก็เป็นแบบเลขาธิการพักใช่ไหม
คุณวิรัติแน่นอนว่าคุณวิรัติเนี่ยเขาก็ตอบว่า

โอ้โหตอนนี้เป็นกระแสแบบลุงป้อมเนี่ย
ไปไหนมาไหนคนรักลุงป้อมเยอะเหลือเกิน
ลั่นว่าอยู่เฉยชาวบ้านก็มาหอมลุงป้อม
วันนี้พักพลังประชารัฐสอสอยิ่งอยู่เนี่ย

เพราะว่าตอนนี้สอสอแม้จะแห่ย้ายพักกันแล้ว

กระจายตัวออกเพื่อไปรวมพลังกัน

นะฮะ แน่นอนก็ ติดตามกันว่าต้อง รอดู

พักกันสักครู่ครบตรงชาติก่อนฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ

ไปดูสารจำคุกเก้าเดือนนะครับ
อดีตผู้จัดการจักรจันทร์หรืออาบีเนี่ยแหละฮะ
คุณผู้ชมครับคือไม่รอลงอาญาด้วยนะครับ
ในคดีใส่ความกุเรื่องโลกสองใบ

ก็คือเป็นเหมือนกับธุรกิจสีเทา นะฮะ
แล้วก็จะมีกรณีที่คุณเคเองมีโรคสองใบ
ไปมีผู้หญิงอีกคนนึงชื่อตาน
เรียกว่าตานทิพย์ตานทิพย์จำได้ไหมอ่า อืม

เพราะว่าคุณเคเขางงว่ามันเป็นไปไม่ได้
ผมไม่เคยไปคบกับผู้หญิงคนไหนเลย

ตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็มีบุคคลที่ปล่อยข่าวมาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยว่าเออมีคลิปเสียงอย่างงู้นอย่างนี้บ้างนะมีเอ่อมีคนไปบอกว่าคุณเคเนี่ย
ไปทำงานที่นั่นที่นี่ไปแบบเป็นส่วนหนึ่งของพวกธุรกิจสีเทาเรื่องของพวกโต๊ะบอลพวกต่างๆนานา ปรากฏเขามีการไปพิสูจน์ทราบกันเพราะว่าหลังจากนั้นก็คือตาลทิพย์เนี่ย

ปรากฏผมเองเนี่ยแหละเป็นคนเอาภาพตานเนี่ย
ออกทีวีเลยบอกว่าคนนี้เป็นตานจริงหรือเปล่า

เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกุเรื่องขึ้นมา
ทันทีที่เรื่องมันจบสงบลงไปเนี่ย

ก็ไปฟ้องต้นเรื่องเลยว่าที่มีการกล่าวหาเขา
หรือว่าไปไปใส่ความเขาเนี่ยนะครับ
คนนั้นก็คือผู้จัดการของคุณจักรจันทร์นะครับ
เป็นอดีตผู้จัดการเองนั่นแหละนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีการฟ้องร้องกันนะฮะ

เป็นภาพที่คู่กับคุณเควัฒนา

หลังไปขึ้นศาลแขวงดอนเมือง

ใส่ความเท็จกุเรื่องให้ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง
เนี่ยนะฮะโดยทนายนิด้าระบุบอกว่า
คดีโรคสองใบที่คุณเควัฒนาและคุณจักรจันทร์เคยถูกอดีตผู้จัดการใส่ความเท็จกุเรื่องให้ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงศาลได้โปรดอ่านอ่านคำพิพากษาโดยมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยสิบแปดเดือน
กึ่งหนึ่งเหลือเก้าเดือนแม้จะให้การรับสารภาพและวางเงินค่าเสียหายในบางส่วน
เนื่องจากการที่บุคคลท่านนี้

ไปบอกกล่าวกับบุคคลที่มีชื่อเสียง

อีกทั้งไม่ปรากฏว่ามีการแก้ไขชื่อเสียงของคุณเคให้กลับคืนดีดังเดิมได้
จึงสมควรรอลงอาญา
เนี่ยนะฮะกราบขอบพระคุณศาลท่านที่เมตตาด้วย
จึงไม่สมควรรอลงอาญาคือให้ลงเลย
ให้ลงเลย ให้ลงเลยนะฮะอ่า
ด้านคุณจักรจันทร์เองก็โพสต์ไอจีด้วยว่าศาลตัดสินพิจารณาคดีผ่านไปได้ด้วยดี
ขอบคุณพี่นิด้าและทีมทนายความทุกคนนะคะ

เพราะฉะนั้นแน่นอนครับก็ยังมีคดีที่เดินหน้าลุยกันต่อในกรณีของ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณจักรจันทร์เองใช่ไหม
เป็นนก คุณนกใช่ไหมคุณนกอุศนีป่ะคะ
ผมไม่ได้เอ่ยนะคุณ เอาเหรอ

แล้วก็ยังมีคดีอะไรก็เดี๋ยวก็ว่ากันไป

ค่อยประกันตัวได้ไหม อย่างนี้ประกันตัวได้ไหมอาบีอะไรนะ
อันนี้คือคือเพราะมันไม่มีสำนัก แต่สารลงแล้วนี่คะ
สารลงนี่น่าจะน่าจะ น่าจะเข้าเลยป่ะหรือประกันไม่รู้ เข้าเลย

แต่อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว
ไม่อันนั้น อันนั้น อันนั้นรออันนั้นรอลงอาญาใช่ไหมหรือไม่ก็อาจจะยื่นตามหลัง

แต่ณวันนั้นก็น่าจะเข้าเลยก่อน
อาจจะเข้าไปก่อนเลย ใช่ใช่ อาจจะทำเรื่องประกันไม่ทัน

เป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้น

อ๋อเพราะว่าเขาส่งข่าวให้พี่หนุ่มด้วยถูกป่ะคะ

เดตเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเมื่อวานน่าจะหลายคนเห็นคลิปแล้วแหละ
รุมสองผู้หญิงรุมตบกัน
ตบทั้งเตะทั้งต่อยคือเอาทุกอย่างเลยนะครับ
เป็นวิทยาลัยอาชีพชื่อดังที่กาญจนบุรี

เป็นลักษณะของผู้หญิงห้าคนไปรุมตบผู้หญิงสองคนนี่

ใส่ชุดนักเรียนนะเตะซ้ำอีกทีนึง

แล้วนี่คือเป็นนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพ

โอ้โหดูสิกระแทกไม่หยุดนะ

คนล่าสุดที่โดนหัวกระแทกพื้นตอนนี้
พ่อเขาบอกว่าลูกเขามึนงงตลอดเวลา
แล้วก็เวียนหัวแล้วก็อาเจียนทั้งคืน

คือแล้วนี่คือเด็กอายุสิบเจ็ดค่ะ

คนถูกทำร้ายเนี่ยอายุสิบเจ็ดสองคน

ล่าสุดทางวิทยาลัยอาชีพ
ที่เป็นต้นสังกัดของเด็กทั้งห้าคนเนี่ยค่ะ

พ้นสภาพการเป็นนักศึกษาเลย
จุดเริ่มต้นทำไมไปตีกันขนาดนั้น

เขาบอกว่าเหมือนฝั่งที่มาทำร้าย

แบบนี้แล้วก็มีการโทรมาบอกว่า

คือนัดเคลียร์กันเขาก็ไป

แล้วเขาก็โดนลุมทำร้ายแบบรัว

ส่วนอีกสองคนเป็นเพื่อนต่างโรงเรียน
เป็นเด็กมัธยมที่เอามาลุมทำร้ายด้วยนะคะ
คุณพ่อของน้องที่ถูกจับหัวกระแทกพื้น

คือมึนงงตลอดอาเจียนเวียนหัว

คือมีการถ่ายคลิปส่งต่อต่อกันแบบสนุกสนาน

จะเอาเรื่องทางคดีความให้ถึงที่สุดเพราะว่าลูกเขาตอนนี้นอกจากอาการทางสมองที่น่าเป็นห่วงแล้วเนี่ยคือมีอาการหวาดกลัวแบบไม่กล้าไปเรียนเลยค่ะเพราะว่ากลัวจะถูกรุมทำร้ายอีกเพราะว่าคู่กรณีอะทั้งโพสต์ เฟซบุ๊ก ขู่ด้วยว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวจะมาดักทำร้ายอีก เออ เขาก็เลยเหมือนแบบเขาไม่ยอมพ่อไม่ยอมพ่อเลี้ยงลูกมา อื ม

ก็คือมีบาดแผลที่จมูกแล้วก็ร่างกายหลายแห่งนะคะเบื้องต้นทางผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพที่น้องเขาเรียนอยู่กับคณะผู้บริหารเนี่ย มาเยี่ยมน้องทั้งสองคนแล้ว เอออันนี้คือน้องคนต้น เรื่องที่โดนเนาะ อืม ใช่ใช่ค่ะแล้วโขกหลายทีด้วยเขา บอกว่าก็ไปเยี่ยมแล้วก็มดูดิอืม ไปเรียนหนังสือเนาะเอออืม ดูดิโอ้โหยับ เลยเนี่ยแล้วเอาหัวกระแทกพื้นอีกนะ เออีการจริงๆอะทางโรงเรียนอะก็รู้เรื่องตั้งแต่สิบสี่ธันวาคมแล้วก็

แล้วก็อับอายถึงครอบครัวด้วยภาพที่ออกมาคือมันไม่เท่ ทำแบบเนี้ย ไม่แล้วเอาจริงให้เด็กออกไปแล้วอะ
แล้วเด็กมันอยู่ว่างมันจะยิ่งหนักขึ้นไหม อืม

ก็มีเดี๋ยวก็ต้องมีคดีทำร้ายร่างกายต่ออีกนะ
เพราะคุณพ่อบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ถ้าคุณอยู่ว่างคุณยังไปทำอยู่ก็แล้วแต่คุณแหละ
ก็สถานพินิษฐ์นะถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าถ้าพิ
คือจริงถ้าเป็นเมืองนอกค่ะเขาจะดูว่า
ต่อให้สมมุติว่าเด็กตามอายุตามกฎหมายที่มันดูเด็กอะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีวุฒิภาวะหรือว่ามีความนึกคิดหรือพฤติการคุณมันโหด เยี่ยมเกินเด็กอะ ที่ มันรุนแรง
เขาจะลงโทษเทียบเท่าผู้ใหญ่เลยอย่างของอเมริกาเป็นแบบนั้น
แต่ของเรานี่คือก็ยัง เราแบ่งอายุ ของเรายังใช่ค่ะอืม
อะยังไม่จบเนอะเรื่องกัญชา
ก็สภามันล่มไงพี่มด ฟังเรื่องกัญชาบ่อยมาก
ไม่สรุปแล้ววันนี้คำถามที่ประชาชนถามว่าสรุปแล้ว
บางพักก็บอกว่าเราจะต้องเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด

เป็นแบบว่าทุกพักหลายพักออกมาแสดงจุดชัดเจนเลยว่า
จะต้องเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
กัญชาต้องไม่เสรี

เอ้า เขาก็ตกใจกันไงว่า สวนทางเลยนะ
เขาเปิดร้านกัญชากันเต็มประเทศแล้วอะ ใช่

น้ำกัญชาก็มีขายแล้วตามร้านสะดวกซื้อเซเว่นเซเว่นมีหมดแล้ว

เก็บของไม่ว่าแล้วเงินที่ลงไปแล้วไง

เกษตรกรที่เริ่มปลูกปลูกกันไปล่ะ
บางคนล้มสวนตัวเองแล้วแบบเปลี่ยนไปปลูกกัญชาก็มีนะคะ
ถูกเพราะว่าตอนแรกมาถึงปุ๊บบอกว่ากัญชาคือพืชเศรษฐกิจ
ใช่ กัญชาคือพืชความหวังถูกต้องไหม
ปรากฏว่าวันนี้คนก็เลยถามกันเยอะเหลือเกินว่ากัญชาเนี่ย

วันนี้ทางออยเขาย้ำชัดเจนเลยนะฮะว่าสถานะกัญชา

ไม่เป็นยาเสพติดหลังตัดมาตราสามร่างพระราชบัญญัติออกไปเนี่ย
นายแพทย์ภัยศาลเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
เขาเปิดเผยถึงกรณีการตีความกัญชาว่า
เอาละเราจะเอากัญชาเนี่ยกลับไปเป็นยาเสพติดได้ไหม
ครั้งหนึ่งคุณวิศนุเขาเคยพูดแล้วนี่
พูดว่าอะไรครับ ไม่กัญชาไม่มีโอกาสกลับไปเป็นยาเสพติดแล้ว นี่ไง

ยังไงมันเป็นไปได้ยากที่กัญชาจะกลับไปเป็นยาเสพติด
เขาบอกหลังจากที่ประชุมสภาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงเนี่ย
ตัดมาตราสามกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดออกทั้งหมดเนี่ย
ตนในฐานะกรรมธิการในที่ประชุมสภามีการพิจารณาถึงมาตราสามครับ
ซึ่งระบุว่ากัญชากัญชงและก็สารสกัดตามกฎหมายนี้ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดนะฮะ
ตามกฎหมายแล้วก็ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ย
ในฐานะกรรมธิการเรียกประชุมแล้วก็เห็นได้ว่า ไม่ต้องเขียนก็ได้
แล้วก็มีมติให้ตัดออกถ้าถามว่าตอนนี้กัญชายังเป็นยาเสพติดหรือเปล่า
ใช่ไหมก็คงไม่ได้ดูตามกฎหมายนี้แล้วก็มาตราสามเนี่ยไม่กระทบกับมาตราอื่นในพระราชบัญญัติกัญชา
แสดงว่าสรุปตอนนี้ยืนยันว่ากัญชาไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดนะฮะ
ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ยอดเอาจริงแล้วเนี่ยพูดง่ายเลยถ้าภาษาของเราคือ
ตั้งแต่ยอดช่อดอกใบลำต้นกิ่งก้านจนถึงราก ก็คือต้นกัญชา ไม่เป็นยาเสพติด
ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันถ้าจะให้กลับไปเป็นยาเสพติดก็ต้องมีการพิจารณาเห็นชอบเสนอโดยคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด
ให้โทษของออย แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะต้องลงนาม
ซึ่งรัฐมนตรีก็คือคนที่สนับสนุนกัญชาเสรี ค่ะแต่ในที่สุด
คือต้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นสารเสพติดแล้วแต่ถ้าเกิดเอา แต่วันที่สกัด อืม
สกัดเป็นสารออกมาแต่ถ้า มันเกิน ศูนย์จุดสอง เนี่ยคือเป็นสกัด
ถูกต้องไหมเพราะมันที่เขาเอามายำกันก็ไม่ได้เอาใบนี่ถูกต้องไหมเขาเอาดอก
เจอความร้อนใช่ไหมเอาง่ายง่ายคือคือไม่ได้ผ่านการสกัดมาก่อนเอาไปแบบตู้มลงกระทะ
ดำดำอะนั่นแหละคุณหลอนนะไอ้น้ำดำดำทั้งหลายอะ
หอนคือสกัดกันเองแบบไม่ถูกต้องคือที่เขาบอกว่า
เอากัญชามาเป็นยาเนี่ยคือมันจะต้องผ่านกระบวนการเครื่องสกัดเป็นร้อยล้านอะ
ซึ่ง ประเทศไทยมีอยู่กี่เครื่องเอง อืมวันนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
ไม่กลับไปเป็นยาเสพติดแต่ก็ขอให้สู่เป็นที่เป็นทางบ้างเถอะ
แถวสุขุมวิทย์ตอนนี้ตอนเย็นเหม็นมากค่ะ

ซึ่งเขาบอกว่าก็ถึงบอกว่าตอนนี้ผับ

มันแค่ย้อนกลับไปว่าทุกวันมันเปลี่ยนเป็นบาร์กัญชา
แล้วหนูก็เห็นแถวทองหล่อเขาก็มีเป็นร้านเป็นรวง

นะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน

นี่นี่ไหว้เห็นไหมนี่ โอ้ แป้งล่ะแป้งอยู่ไหน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก็มานี่เห็นไหมล่ะโอ้นี่ครับผู้สื่อข่าวก็รายงานนะบอกว่า
ที่ห้าสิบทับหนึ่งหมู่ที่เจ็ดตะบนนาเมืองเพชรที่อำเภอศรีเกา
ที่จังหวัดตรัง ซึ่งตรงจุดนี้นะเป็นบ้านของนางสาวบุษกร
เสนาทงนะฮะอายุสี่สิบเก้าปีแล้วก็นายชำนาญแสงสีจันทร์ครับ
อายุสี่สิบแปดปีทั้งสองคนเนี่ยเป็นผัวเมียกันนะฮะ อืม
ไปพบต้นมะละกอต้นนี้ครับหักโค่นลงมากลางลำต้นเมื่อปีที่แล้ว
หลังจากนั้นมาสักหนึ่งเดือนต่อมามะละกอต้นดังกล่าวมันแตกกิ่งออกมาครับ
ทั้งหมดมีแปดกิ่ง พอสุกเมล็ดข้างในกลับหายไปหมด
โอ้นี่นี่นี่นี่นี่ อะไรอยู่อะไร พอ สุกเมล็ดอุ้ยอะไรอะไรอ๋อ
แมวแมวแมวหรือหมาหมาหมาหางหมา อ๋อผมคิดว่างู นี่นี่
ตั้งอกตั้งใจนะอ้าวไหว้กันซะ นี่นะ อ่า แป้งล่ะ
จากนั้นไม่นานนะครับนางสาวบุษกรเนี่ยก็เห็นรุ้งกินน้ำครับ
ฝันเห็นชายคนหนึ่งเป็นชายแก่นุ่งชุดขาว
บอกว่าจะมาขออยู่ด้วยนะฉันขออยู่ด้วยได้ไหม
เธอจึงบอกไปว่าหากให้หวยถูก เดี๋ยวให้อยู่ ด้วย มี ข้อแม้

มีการต่อรองแบบนี้ ชายแก่ในฝันก็เลยตกลงเขียนเลขให้ อืม
แปด สามแปด

เธอตกใจตื่นขึ้นมาแล้วเอาเลขดังกล่าวไปซื้อลอตเตอรี่สิบใบ

เห็นไหมล่ะ แปลว่าให้เขาอยู่แล้วสิคะ แป้งมาแล้วแป้ง

นี่เห็นไหมล่ะจากนั้นต่อมา เขารู้ได้
เธอก็บอกว่าเธอไปถูกลอตเตอรี่มาตลอดนะ
มีสี่ใบห้าใบบ้างอย่างนี้มาตลอดเวลา
ทั้งนี้ที่บ้านของเธอมีการโค้นต้นตะเคียนสี่ต้น
เพื่อนำไม้เนี่ยนะมาทำสาราที่พัก

ฝันเห็นหญิงสาวรูปร่างสูงสวย
แล้วมาขออยู่ด้วยเพราะเป็นห่วงปู่พญานาคเธอจึงเชื่อว่าอ๋อ
ชายแก่คนนั้นชุดขาวนั่นน่ะนะน่าจะเป็นปู่พญานาคที่มีบริวารเนี่ย
ตั้งแต่เดือนมกราหกห้าที่ผ่านมานี่จะครบปีนะพลาดสองงวดเท่านั้นเอง

ไปจุดธูปทาแป้งเพื่อขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย
ส่วนงวดนี้เจ้าของบ้านบอกเองบอกว่าเลขเด็ดของงวดนี้นะ

สองห้า นี่ฮะ

ไม่งวดที่แล้วออกศูนย์ห้ากับศูนย์แปด อ๋อเหรอ เหรอ

วัดล้างที่ชุมพรอะ

จากทั่วสารทิศเลยเนี่ยมากัน

ถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปบูรณะหาคนถังยา

หลังจากที่เขามีการแชร์ข่าวปุ๊บว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
จะไปบูรณะหาคนถางย่า อ่าใช่สิ
ปรากฏนางถูก นางถูกจริงจริง นั่นไง
แล้วยังไง น่า จะไปแล้วมั้งถางหรือยังก็ไม่รู้ย่าน่าจะถาง แล้วมั้ง
เดี๋ยวไม่ถามเดี๋ยวนั่นนะ
ดูดู มันไม่มีคำว่าวัดร้างอีกต่อไป เลิศ

เห็นไหมล่ะอ่านี่ไหว้แล้วไงเห็นไหม
ว่ายไงเสือโครงสองตัวเห็นไหมล่ะ

ใช่วันภาพวันแรกที่เรามามาคือแบบไม่มีคนเลย

นั่นเขาเริ่มหยิบเลขกันมาแล้ว

แต่หนุ่มถ้าสมมุติเราซื้อหมดทุกคนที่เขาต่อ

ใส่เสื้อแมวนั่นห้าเจ็ดนี่อะไรนี่อะไรหกสี่สี่เสือเยอะ

อันนี้คือปีนักไม่มันคือปีนัก ถูไงถูกระต่ายเห็นไหมล่ะขนขน

เนี่ยนิ้วถูเห็นไหมล่ะเออมาเลขมาลูก ถูจนน้องตัวแห้งแล้วนั่น
สาย สิญจน์สายสิญจน์ถูกไว้ผูกไว้โยงมาสิญจน์ไหม

ขาวขนาดนั้น เพี้ยลงหรือเปล่า
ดูสิแต่ในลักษณะที่แบบถูแป้งเนี่ยมัน
ต้องมีมือถือจะต้องคอยส่องใช่ไหม

ใช่มันจะลอยเด่นออกมาเขาว่าอย่างนั้น
เห็นไหมมีใครเห็นเลขอะไรไหมคะ
องค์ใหญ่องค์เจดีธรรมเจดีมะแปดเนี่ยนะฮะ
รูปปั้นพ่อหลวงแม้น
นอกจากนี้ยังได้จุดทูบจุดเทียนทาแป้ง
กระต่ายก็ไม่เว้นเสือก็ไม่เว้น หาเลขตามความเชื่อเขาบอกว่าต้นไม้นี่ขาวหมดเลยนะ ขาวหมดเลย ส่วนรูปปั้นเสือโคร่งเนี่ยเขาบอกว่ารูปปั้นเสือโคร่งกลายเป็นไฮไลท์กันชัยที่เธอถามเนี่ย คือชาวบ้านนักท่องเที่ยวเนี่ย ไปยืนต่อแถวตรงรูปปั้นเสือโคร่งเอ มอ๋อืยอะ
นั่นไงเห็น ไหมถึงบอกเลยมีเสือเยอะไหมล่ะ ค่ะ แต่ครั้งที่แล้วอะ เสือไม่ออก มัน ไปออกที่กระต่าย ทำไม ยังไม่มาใช่ไหม คะ อ้าว นั่นไง แต่ครั้งนี้ก็ต้องเสือละโฮก ปี๊บไงทำไมอะ
เพราะว่าเขาบอกแม่กระต่ายให้สามตัวตรงๆเลย ไม่รู้อะ อ๋อใช่ เขาบอกรูปปั้นกระต่ายงวดที่ผ่านมาคนบอกอุ้ยไปถูกที่รูปปั้นกระต่าย แล้วก็เสี่ยงดูปรากฏว่าแม่ สองล้านห้า ไม่แต่ปีหน้าเขาบอกปีเถาะใช่ไหมอะ อืม ใช่ปะปีเถาะทองหรืออะไร นี่

ถูกต้องนี่ไงบุรณะแล้วทองเต็มเลย

ก่อนมีคนเข้ามาเธอ
บูรณะแล้วลกกว่าเดิมอีกดู

ก่อน บูรณะ นี่ก่อนบูรณะนะ เทียบซ้ายขวา

จากเขียวชะอุ่มกลายเป็นเหลือง

จ้ะใช่จากเขียวชะอุ่มจริงนะ

เดี๋ยวหนูจะไม่มีตัวเลขมาแข่งกับพี่

คือตัวเลขที่สภาอุตสาหกรรมอยากให้ภาครัฐตรึงค่าไฟไว้ให้หน่อย
เขาบอกเลยว่าราคาสินค้าค่ะ
จะขึ้นอีกอย่างน้อยอะมีแบบสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ให้คนให้ประชาชนเตรียมเอาไว้เลยคือเรื่องนี้ประธานสภา
สาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาแถลงมตินะคะบอกว่า
อยากให้รัฐบาลตรึงค่าไฟที่หน่วยละ สี่จุดเจ็ดสอง บาทให้หน่อย
แล้วก็ชะลอการปรับขึ้น เอฟ ที งวดเดือนมกราคมถึงเมษายน
ที่จะขยับขึ้นไป ห้าถึงหก บาทต่อหน่วยออกไปก่อน
เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่ปรับเนี่ย มันจะได้เป็นการช่วยภาคอุตสาหกรรมด้วย
เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นตัวจากโควิด
แล้วก็จะได้ลดผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชน
คือตอนนี้เขาบอกว่าค่าไฟบ้านเราแพงกว่าค่าไฟเวียดนามเท่าตัว
เท่าตัวเลยเหรอ ใช่ก็เวียดนามอะเขาตรึงราคาเอาไว้ที่ สองจุดแปดแปด บาทต่อหน่วย
แต่เราตอนนี้ สี่จุดเจ็ดสอง แล้ว แล้วปีหน้าจะปรับขึ้นเป็น ห้า บาท หก บาท
ก็พุ่งทะยานเลยเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้
มันจะเสียเปรียบในแง่ของขีดความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศ
เพราะว่านักลงทุนก็จะรู้สึกว่าเออไปลงทุนตรงนู้นดีกว่า
เพราะค่าไฟมันถูกกว่าเวลาจะทำธุรกงธุรกิจอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าคือเขาบอกว่าจริงแล้วการขึ้นค่าไฟเป็น๕๖บาทปีหน้า
มันส่งผลกระทบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ
เรื่องของค่าครองชีพที่จะแพงขึ้นราคาสินค้าที่จะเพิ่มสูงขึ้น
เพราะว่าต้นทุนการผลิตก็แพงขึ้นเรื่องต้นทุนการนำเข้าส่งออกก็มากขึ้น
แล้วก็จะทำให้ขีดความสามารถเรามันด้อยลงด้วยเพราะเขาถูกกว่าเรามาก
รถไฟฟ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ต้องเสียบไฟ มาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าเวียดนามตอนนี้ตรึงค่าไฟไว้ที่ สองจุดแปดแปด บาทต่อหน่วยแล้วก็ ใช่ ถูกกว่าเราเท่านึง
แล้วก็กำลังพิจารณาขึ้นค่าไฟครัวเรือน สามเปอร์เซ็นต์กว่า เพื่อให้ชาวเวียดนามใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด
คือเรื่องนี้ต้องมองสองมุมคือฝั่งเวียดนามมองว่าไปบีบประชาชน
คือหมายถึงว่าไปกดดันให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดแต่บ้านเราอันนี้คือที่สภาอุตสาหกรรมพูดนะคะ
บ้านเราไปบีบภาคธุรกิจให้ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดเพื่อมาอุ้มประชาชน อ๋อ

ซึ่งเขามองว่ามันกลับกันเพิ่มค่าไฟภาคธุรกิจไปชดเชยภาคครัวเรือนเนี่ย
ภาคธุรกิจไปโดนอย่างนั้นปุ๊บ แล้วมันก็ต้องไปเอาคนออกถูกต้องไหม
ใช่คือเนี่ยโดนหลายต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือธุรกิจใหญ่
เอาจริงถ้าธุรกิจใหญ่จริงเขาก็มีกำลังจะจ่าย
อย่างเช่นแบบโรงงานที่แบบผลิตรถยงรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยโอเค อ่าใดๆ
ใช่เขาบอกเขาโดนหลายต่อไหนจะเรื่องราคาสินค้าเรื่องต้นทุนนำเข้าผลิต
ไหนจะเรื่องค่าแรงคนงานอะไรอย่างนี้อีกอะค่ะ
มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามันมันเป็นภาระเขาแล้วดอกเบี้ยก็ขึ้น
คือปีหน้าทุกอย่างขึ้นหมดเลยดอกเบี้ยขึ้นอะไรขึ้น
อยากให้รัฐทบทวนการชะลอขึ้นค่าไฟปีหน้าออกไปก่อน
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยเขาเคยออกมาบอกแล้วว่า
การไฟฟ้าเนี่ยมีกำไรสะสมรวมกันหกแสนหกหมื่นล้านบาท
กำไรสะสม ใช่ถ้าแยกนะคะของกฟผการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สามจุดเจ็ดสี่ แสนล้านบาท
กฟนการไฟฟ้านครบาลเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท กฟผการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท
งบดุลปัจจุบันก็กำไรกันเยอะเห็นตัวเลขชัดแบบนี้แล้วเขาเลยรู้สึกว่า
รัฐบาลชุดนี้ไม่ยุติธรรมกับประชาชน จริงๆแล้วถ้าคุณเอากำไรของสามการไฟฟ้า
กำไรของบริษัทลูกของสามการไฟฟ้าและกำไรของบริษัทไฟฟ้าเอกชนเนี่ย
แบกให้เป็นภาระประชาชนทั้งประเทศได้ยังไง
ในเมื่อกำไรขนาดนี้คุณก็ไปบริหารจัดการกันในนั้นดึงชดเชยอะไรจากในนั้นแทนได้ไหม
ที่จะเอามาขึ้นค่าไฟแล้วก็ให้ประชาชนทั้งประเทศต้องแบก
หรือมีคนกำลังจะเตรียมอภิปรายเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เราไปซื้อไฟจากลาวมาเยอะ
แต่มันโอเวอร์มันมันเยอะไปอะนึกออกป่ะมันล้นเกินความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ตอนนี้น้องเดมี่อะดังมากเลยเนอะลูกลิเดียแมททิวอะ
เขาบอกว่าครั้งที่แล้วนางดังมาจากอะไรหยีกแขนใหม่ดาวิกา
เหรอ ทำไมนางไปหยิกเขาทำไมอะ หยิกไหล่ สวยเกิน
อ๋อเหรอ ด้วยความหมั่นเขี้ยวอะดูสิดูดิดูดูดูดูดู
ต่อให้เลยเพย์ต่อ เอ็นดู อ๋อหยิกแม่ด้วย อ๋อหยิกแม่ด้วย
น่ะเขาบอกไปงาน อีเวนต์ก็ไปแบบ ว่า พี่ ใหม่
ซึ่งแขนนั้นคุณไอ้ใหม่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาไงเธอ
พี่ใหม่ถามว่าทำไมหยิกพี่ใหม่คะ หยิกพี่ใหม่ทำไมคะพี่ใหม่พี่ใหม่ถาม
อยากหยิก อยากหยิกทำไมพี่ใหม่สวยเหรอ
พี่ใหม่สวยไหม สวย สวย โตแล้วอะ
เดมี่ทำอะไรเหรอ อะไรนะ เดมี่พี่ใหม่ พี่ใหม่
จะไม่ทำอะไรนะ เอ้าหยิบให้ใหม่ น้องไม่หยิบที่ใหม่

อะเลิก เดมี่ชอบพี่ใหม่เหรอคะ เดมี่หยิกพี่ใหม่ แล้วทำไมทำไมเดมี่ถึงหยิกพี่ใหม่อะคะ

สวย สวย สวยมากไหมคะ เจม เจมี่เลยหยิกแรงๆเลย
พี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่สวยกว่าเดมี่ไหม ฮะ
พี่อยากสวยกว่าเดมี่เหรอ ก็เลยหยิก แหววเลยเนาะ
นั่นแหละ เขาบอกล่าสุดนางไปเจอใบใบเฟิร์นพิมชนก
แน่นอนว่าเจอคนสวยปุ๊บแป๋วแหววไม่พลาดกระโดดขึ้นขี่คอเลย
พร้อมส่ง ดูอะ ไหนนะฮะแม้แต่สาวใบเฟิร์น
เข้ามาคอมเมนต์น่ารักที่สุดเลยนี่นางไปขี่คอเขาเลยเนี่ย ไม่ถึงน่ารัก แปลว่า คนสวยไม่ได้เนาะ อืม ชอบ
ว่าวันนั้นน้องเขาเตะหนูอยู่นะเดมี่อะ
เราเห็นนางจะอยู่ในท้องเนอะหนูสวยลูกหนูสวย
ไม่ไม่สนใจอยู่เลยเจอเดมี่กับพี่เดียเดมี่เขาเตะหนูอยู่นะ
เออพาไปดูเทรนด์ฮิตตอนนี้ดีกว่ามีใครได้ลองเล่นยังคะที่ให้แบบ
ไอเปลี่ยนหน้าเป็นการ์ตูน ฉันเห็นโพลิพัสจัดให้ทำให้ฉันอยู่
เขาบอกว่าตอนนี้เป็นเทรนดฮิตที่แบบทุกคนทำกันหมดเลย
ศิลปินดาราคนดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะไล่ไปเลยตั้งแต่
เดี๋ยวลองดูสินี่ คุณใหม่ดาวิกาที่โดนหยิกเมื่อสักครู่นี้
ไปปังอยู่แล้วนี่ใครอะอ๋อคุณเบลล่าเออมีใครอีกไหนดูซิจำกันได้ไหม
มาริโอมาริโอกับแพทย์พี่แพทย์ตกใจนึกว่าซ้ายขวาคือคนเดียวกัน
พี่นุ่นวรนุษย์กับคริสหอวัง เขาเอามาจากไหนเนี่ยอันเนี้ย
ให้ เอ ไอ ทำให้ ให้ เอ ไอ ทำให้มีนิวเคลียร์เออนี่ค่ะ ใบเตยด้วย ใบเตย
อ้าวนี่มีเหมือนกันนะคะมีคนทางบ้านทำมาแล้วค่ะ
ลิเดียใครอะโมอามีนา
มีอีกไหม

ตามหลอกหลอนเราเธอเชื่อฉันยัง
มันตามหลอกหลอนเราจริงนะหนุ่ม
มาก ไม่แต่ จนวันเราตาย

เนี่ย น่ะก็ใช่ไง
จนวันเราตายอะเธอเชื่อฉันเถอะ
ไม่แต่เขาบอกว่าอะไรที่อยู่ในโลกออนไลน์ต่อให้เราตายมันก็ยังอยู่

เราไม่คิดว่ามันจะมีโรคมันจะมาถึงปัจจุบันนี้ไง
ใช่ป่ะเราไม่รู้เราไม่รู้เราเล่นกันตอนนั้นมันไม่ได้แบบโอ้โหมีโซเชียล
มีทางเลือกแล้วเธอมีสิทธิ์เลือกแล้ว
แต่เธอติดฉันเกินไงเธอนึกออกป่ะ
แต่อย่างฉันตอนนั้นน่ะฉันต้องรับงานเพราะฉันยังไม่ดังฉันยังไม่มีสิทธิ์เลือก
โอ๊ย น่ะมันตามหลอกตามหลอนรายการแปดเก้าปีก็ยังอยู่อย่างนี้เห็นไหมเธอ
เมื่อกี้เริ่มจากใหม่ดาวิกาเบลล่านุ่นวรนุชมาทำไมเขาสวยล่ะ
พอมาเจอเจอคุณแม่ สวยหล่อนะ เมื่อกี้ดูหล่อนะ สวยกว่าไง
มันจะต้องตามหลอกตามหลอนเราจนตายเธอเชื่อฉันเถอะ
ใช่ไง เราพลาดเนาะเนี่ยแหละความพลาดในชีวิตขอให้เด็กรุ่นใหม่ต่อให้ลุกลุกอะไร
ระวังเถอะมันพลาดแล้วมันติดตัวจริงเนาะ
ไปดูเขาบอกกรี๊ดทั้งเอเชียนะฮะพระเอก
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักนะครับแล้วก็มีแฟนคลับติดตามทั่วเอเชียเลยนะ
สำหรับบิวกิ้นพุทธิพงศ์แล้วก็พีพีกฤษฏ์
โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ล่าสุดนะฮะบิลกินเปิดใจในรายการของวูดดี้
มีบางช่วงบางตอนเผยถึงความสัมพันธ์กับพีพีบอกว่า
สำหรับผมผมมีพีพีคนเดียว
คนที่เข้าใจเราและผ่านการเดินทางที่มันพิเศษมากขนาดนี้
ผมรู้จักพีพีตั้งแต่อายุสิบหกเจอกันในที่เรียนพิเศษ

อืม

นะครับ อืม เขาบอกมี

เหมือนต่อเออจริงจริง

ถ่ายคู่กันยังคะ เมื่อวานผมไปเจอมาย

เคยเจอครั้งแรกน่ารักแล้วก็หล่อ
เมื่อคืนก็ไปกันศิลปินไปเยอะนะมีน้องไบร์ทด้วยเนาะ
คือคือเป็นคนสุภาพอะ อืม

อาโปกับมายเป็นคนสุภาพมากแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมาก
ถ้าเธอได้คุยชีวิตของอโปจะน่าสนใจมากกว่านี้อีก

ตอนแรกเขาเป็นดาราช่องสามนะอืม
แต่เราก็เฟลล์ไปแล้วอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็ไปเรียนต่อแล้วนะ
อยู่ดีกลับมาก็แบบเปลี่ยนแนวอะเขาก็อยู่ช่องสามมาตลอดนะ
อยู่ดีเปลี่ยนแนวมาแบบเล่นวายปุ๊บกลายแบบดังทั่วเอเชียเลย

นะครับก็อ่า
แล้วเมื่อกี้แองจี้พูดอะไรอ๋อเมื่อวานเมื่อวานที่มางาน

ไบท์มีมิวมีนนทนนนะฮะมีหมอบีเข้าไป

ใช่ก็ได้ทั้งหมดสิบ สิบสองคน

อ้าวโอเคนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ

ใช่

เห็นไหมคนเราก็จะมีความกลัวแตกต่างกัน

เงี้ย พวกเราบ้ามันจะไป

ตอนนั้นแม่แม่ก็กลัวตอนที่ไปไอ้ไข่แล้วไอ้ไข่ตกลงมาจากที่นั่นน่ะ
โอ้โหนี่แล้วพี่น่ะไปกับไปกันทั้งคู่นะอาจารย์ลักษณ์

เสร็จปุ๊บนั่งนั่งไปเสร็จเครื่องบินก็ตกหลุมกัน

พี่ก็หันไปดูอย่างเงี้ปุ๊บอุ้ย
แองจี้จับพระอย่างนี้แล้วก็

พี่ก็แบบใจเสียแต่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็ชินแล้ว

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม